ช่วงนี้นะครับคนที่ติดตามกีฬาถือว่าจะมีความสุขในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ
โดยเฉพาะการติดตามเชียร์ผลงานของทีมชาติไทยทั้งจะเป็นกีฬาประเภทวอเล็กบอลนะครับ
ทั้งฟุตบอลรวมถึงแบตมินตันนะครับ
ถึงแม้ว่าการแข่งขันนั้นอาจจะไม่เข้าที่เข้าทางบ้าง
แต่ว่าหน้าที่ของพวกเราคือส่งใจเชียร์พวกเขายามไปแข่งขันต่างประเทศนะครับ
เริ่มต้นที่ทีมชาติชุดใหญ่กันก่อนครับ
หลังจากที่มีการหยุดพักกันนะครับ
หลังจากแพ้ญี่ปุ่นมาเกมต่อไปต้องบุกไปถึงสองนัดนะครับ
เจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตแล้วก็เจอกับทางทีมชาติอีรักษ์
มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนะครับ
รายชื่อมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่สองตำแหน่งเท่านั้นนะครับ
ก็คือได้สหรัฐอยู่เย็นกลับมาจากการพ้นโทษแบน
แล้วก็ขาดประกิจดีพร้อมที่โดนแบนจากเกมเจอกับทางญี่ปุ่น
ซึ่งทั้งหมดก็จะเข้ารายงานตัววันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เวลา สิบเอ็ด โมง
ก่อนจะออกเดินทางไปที่กรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตในช่วงเย็นนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหรือว่า หกโมงยี่สิบครับ
ประตูก็ยึดสามตัวหลักนะครับนำโดยกวินธรรมสัจจานันท์กองหลังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
กองกลางปรับสองคนนะครับมีสรวัตรเดชมิตรกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ที่ของประกิจดีพร้อมที่โดนแบนไปอดุลละโซยังมีชื่อต่อโดยเข้ามาแทนที่ของอดิศรพรหมรักนะครับตัดกองหลังเพิ่มกองกลางมากองหน้าครับก็ยังมีธีรศิลป์แดงดานะครับยืนพื้นชนะชนะบุตรและ
ศิโรธชัดทองดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอดิศักดิ์ไกรสอนนั้นยังเจ็บไม่หายครับ
ซอลกันบ้างครับหลังจากที่ล่าสุดนะครับ
แข่งขันแพ้ให้กับอาเซอร์ไบจานในช่วงเช้าที่ผ่านมา แปดต่อสิบสาม สู้สนุกเลยครับมา
ไหลในช่วงท้ายนะครับช่วงต่อเวลาในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ก็หล่นลงมานะครับ สาม อันดับจากอันดับ สิบสอง มาอยู่ที่ สิบห้า
ก็ทำให้ญี่ปุ่นนั้นแซงขึ้นไปนะครับเป็นเบอร์สองของเอเชียแทนในอันดับที่สิบสี่ของโลก
ขณะที่อียิปต์นะคู่แข่งร่วมกลุ่มบีของไทยครับ
ที่พลิกล็อกล้มอิตาลีผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมได้
ก็ขยับสามอันดับนะครับจากอันดับที่ยี่สิบสามมาอยู่ที่ยี่สิบของโลกครับ
ประเด็นที่แฟนฟุตซอลสงสัยระหว่างชมเกมนะครับที่ทีมไทยเจอกับอาเซอร์ไบจาน
ซึ่งจังหวะนี้ครับของกฤษฎาวงแก้วนะครับยิงเข้าแล้วก็ถกเสื้อขึ้นนะครับ
โชว์กล้องหลังจากทำประตูไล่มาเป็นสามต่อสี่ในช่วงท้ายของครึ่งแรก
ล่าสุดครับ เฟซบุ๊คแฟนเพจของฟุตซอลไทยแลนด์
ก็นำภาพเสื้อกระชับกล้ามเนื้อของกัปตันช้างมาบอกนะครับว่า
เป็นข้อความให้กำลังใจกับจิรวัตรสอนวิเชียนที่เพิ่งจะสูญเสียน้องชายนะครับ
จากการประสบอุบัติเหตุโดยทีมฟุตซอลไทยนะครับจะกลับถึงประเทศไทย
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงเย็นนะครับ
แล้วก็ติดตามกันต่อครับกับฟอร์มของพวกเขา
ก็จะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งครับ